ผ่านไปหมาดเลยสำหรับเวทีประกวด

ที่จะได้ตัวแทนสาวไทยไปชิงมงกุฎนางงามจักรวาลในปีนี้
โดยสาวงามผู้โชคดีนั้นได้แก่น้องนิ้งโสพิดากาญจนรินค่ะ
สาวสวยโปรไฟล์ดีดีกรีผู้จัดการธนาคารวัย
สิบสาม ปีจากกรุงเทพมหานคร
ในชุดดำวิบวับของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเธอเป็นม้ามืดนะ
เพราะว่ามาแรงแซงโค้งในรอบสุดท้ายค่ะ
แล้วก็สามารถสวมมงกุฎได้ในที่สุด
ซึ่งเธอก็เปิดใจในช่วงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
ผลการตัดสินเกินความคาดหมายของเธอมาก
แต่ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ
เชื่อว่ารอยยิ้มและความมั่นใจของตัวเองนี่แหละ
ทำให้ชนะใจกรรมการได้
โดยหลังจากนี้ก็จะเตรียมลาออกจากงานนะคะ
เพื่อที่จะมุ่งมั่นกับการทำหน้าที่ที่ได้รับมา
และพร้อมจะพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่
รวมไปถึงพร้อมจะรับมือกับแรงกดดันจากทุกเรื่องทุกกระแสอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเธอเป็นม้ามืด
ในโซเชียลหลังจากที่ประกาศผลออกมาแล้ว
ก็มีหลากหลายความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป

ว่ามีดราม่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็จริงคนที่เห็นว่าเธอสมมงมันก็มีเยอะไง
มันก็นานาทัศนคติที่แตกต่างกันออกไป
เพราะบางคนเขาบอกว่าห้าคนที่ยืนอยู่เนี่ยใครก็ได้
ถูกไหมเพราะแต่ละคนนี้แบบโปรไฟล์ดีนะความสามารถดี
ไม่เป็นสองรองใครหรอกจริงเธอก็สมมงเอา
ส่วนตัวดิฉันนะคะคุณนิ้งดิฉันชอบแววตาเธอในการ